สบายสบาย อากาศก็ดูสบายสบายดีนะคะแต่ว่าวันนี้พรุ่งนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นักค่ะ
เพราะเดี๋ยวลมมาแรงคลื่นมาสูงฝนก็จะมาในภาคใต้อีกโดยเฉพาะสามจังหวัดภาคใต้ระวังกันด้วยนะคะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศได้ทราบก่อนออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
หลังจากที่วันสองวันที่ผ่านมาพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำตอนบนของประเทศได้รับความเสียหายกันไป
อยากจะให้ดูและจดจำเอาไว้ว่าพายุฤดูร้อนจะเกิดความเสียหายในลักษณะรุนแรงรวดเร็วแบบนี้
พร้อมรับมือค่ะเพราะว่ายังมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีก
แต่ขณะที่ช่วงนี้ลมที่พัดบริเวณอ่าวไทยเนี่ยมีกำลังแรงมากขึ้นนะคะ
จึงทำให้ภาคใต้ในระยะนี้มีฝนเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ภาพถ่ายดาวเทียมทำให้เราเห็นว่าขณะนี้นะคะบริเวณอ่าวไทยจะมีกลุ่มฝนเกาะกลุ่มกันแน่นเลยค่ะ
แล้วก็จะปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่างนะคะ
เนื่องมาจากปัจจัยอะไรบ้างดูจากแผนที่อากาศนี้กันเพิ่มเติมนะคะ
ตอนนี้ห่อมความร้อนเคลื่อนออกไปจากประเทศไทย
ขณะที่ยังมีเส้นความเย็นคือนับตั้งแต่เส้นพันสิบสอง สิบสี่ สิบหกยังปกคลุมภาคอีสานนะคะ
ยังคงอยู่เพราะฉะนั้นทำให้รู้สึกได้ถึงความเย็นในช่วงกลางคืนจนถึงรุ่งเช้านั่นเองค่ะ
ส่วนเรื่องของฝนนั้นนะคะวันนี้เราให้ความสนใจมุ่งไปที่ภาคใต้ช่วงเวลาใดบ้างนะคะดูจากโมเดลนี้
จะเห็นเลยว่าสีฟ้าฟ้าที่เป็นสัญลักษณ์ทำให้เราเห็นว่าตรงนี้จะมีฝนเนี่ยเกิดขึ้นในภาคใต้แถบจังหวัดประจวบลงไปจนถึงสามจังหวัดเลย
แล้วก็มากหน่อยตกหนักชัดหน่อยนะคะก็คือแถบจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสนั่นเองขึ้นสีเหลืองแบบนี้นะคะก็เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางและการใช้ชีวิตด้วย
ขณะเดียวกันนะคะภาคเหนือก็มีแถบจังหวัดเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนรวมถึงเชียงรายตกประปรายในช่วงบ่ายตกหนักเป็นแห่งๆรวมถึงคลื่นนะคะก็จะมีคลื่นสูงเช่นเดียวกัน หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงสองเมตรนั่นเองค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะในช่วงที่มีอากาศแปรปรวนแบบนี้สิ่งดีๆก็เกิดขึ้นเหมือนกันที่จังหวัดพิษณุโลกจะพาไปชมดอกไม้สวยๆนี่เลยค่ะดอกนี้ชื่อว่าดอกสามีค่ะใครยังไม่มีสามีก็ดูดอกสามีก็ได้นะคะหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าดอกกุหลาบขาวค่ะเป็นดอกไม้พื้นถิ่นประจำอุทยานตอนนี้เบ่งบานแล้วนะคะเรียกว่าส

ตามคำแนะนำของหน่วยงานราชการเนี่ยตอนนี้เป็นอย่างนี้คุณผู้ชมยืนต้นตายแล้วค่ะ
ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงบางต้นติดฝักแล้ว
แต่สุดท้ายก็ต้องเหี่ยวแห้งไปเพราะว่าขาดน้ำ
ก็คงจะต้องอาศัยความช่วยเหลือจากหลายภาคส่วน
หน่วยงานภาครัฐด้วยรวมถึงเรื่องภูมิปัญญา
หรือว่าการกักเก็บน้ำจากฝนที่ตกลงมาในช่วงนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะคะ
และแน่นอนค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าร้อน
อากาศมันแปรปรวนก็มีทั้งลมมีทั้งฝนแล้วก็มีทั้งแดด
เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมพร้อมร่างกายให้ดีค่ะ
ใครจะลงใต้ในพักนี้นะคะก็ต้องระวังเรื่องคลื่นและฝนด้วย
รวมไปถึงถ้าหากไปเจอสัตว์น้อยใหญ่ที่เป็นตามธรรมชาติเนี่ย
ก็อย่าไปทำลายสภาพแวดล้อมอย่าไปทำลายเขานะคะ
เดี๋ยวพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกันได้ใหม่ดิฉันขอชื่นชมธรรมชาตินี้ก่อนค่ะ